คุณผู้ชมครับล่าสุดมีคำเตือนออกมานะครับว่าในช่วงของเทศกาลกินเจนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สินค้าเป็นพวกพืชผักนั้นเนี่ยห้ามแอบขึ้นราคา
ฉวยโอกาสขึ้นราคาเด็ดขาดมีโทษแล้วก็จะโดนโทษขั้นเด็ดขาด
ตามกระบวนการทางกฎหมายด้วย คือเข้าใจแหละว่าไอ้ช่วงน้ำท่วมปีนี้
มันทำให้ราคาผักในช่วงกินเจแพงขึ้นอันนี้เข้าใจนะครับ
วันนี้อธิบดีกรมการค้าภายในครับนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบราคาสินค้าย่านตลาดยิ่งเจริญครับ
ในช่วงของกินเจโอ้โหประชาชนก็เริ่มออกมาจับจ่าย
ซื้อของใช้สอยกันแล้วหลังจากที่เริ่มคลายล็อกกันไปบ้าง
แต่ว่าก็ไม่คึกคักเท่าที่ควรนะฮะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็พูดนะครับว่า
ปีนี้ยอดขายลดลงจากเทศกาลกินเจปีก่อนสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะอะไร
เพราะประชาชนต้องประหยัดการใช้จ่ายมากขึ้นจากสภาวะทางเศรษฐกิจ
โควิดทั้งเรื่องของน้ำท่วมต่างแล้วราคาผักช่วงนี้ก็แพงขึ้น
สถานการณ์น้ำท่วมหลายจังหวัดส่งผลให้ผลผลิตพืชผักเนี่ยมันลดลง
แล้วก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของการขนส่งสินค้า
ล่าสุดก็เลยต้องประสานไปยังสมาคมตลาดกลางสมาคมตลาดสดนะฮะ
ในการเร่งแก้ปัญหานี้ถ้าจังหวัดไหนขนส่งไม่ได้
สินค้าไม่พอจะประสานเร่งหารถขนส่ง
เอาสินค้าไปจัดส่งให้ไม่ให้เกิดปัญหาขาดแคลนในท้องตลาด
ประชาชนจะได้มีผักในการบริโภคกันไปโดยเฉพาะในพื้นที่น้ำท่วม
สำหรับราคาอาหารแห้งที่นำไปประกอบอาหารเจเช่นอะไรบ้าง
อันนี้ราคาไม่ได้ปรับขึ้นและยังไม่ขาดแคลน
ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการปรับขึ้นของราคาน้ำมัน
แต่ว่าไม่ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิต
ขอเตือนไปยังผู้ประกอบการที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผักในพื้นที่น้ำท่วม
อย่าฉวยโอกาสในการขึ้นราคาสินค้าในช่วงนี้
เพราะถือเป็นการซ้ำเติมความเดือบร้อนของพี่น้องประชาชน
ถ้าตรวจสอบพบจะดำเนินการตามกฎหมายทันที
จำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้ก็เป็นการขอความร่วมมือด้วยนะครับก็
วันนี้หลายคนน่าจะเริ่มล้างทองแล้ว
พรุ่งนี้จะเริ่มกินเจก็คือหกถึงสิบสี่ตุลาคมนะครับ
จริงเทศกาลกินเจเนี่ยเหมือนเขาก็ทำกันเพื่อให้ได้บุญเนาะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าทำอะไรที่มันเป็นบาปเลยละกัน
ก็ทำตามคันลองตามกฎตามร่องตามรอยละกัน